ที่รักแล้วก็ชอบพวกไม้ด่างบอนสีต่าง
อย่าไปวางล่อตาล่อใจเด็ดขาดนะคุณผู้ชม
ไม่งั้นเดี๋ยวเจอแบบนี้ค่ะ
แทบไม่ทันเลยคุณเขาคว้าเร็วมากเดี๋ยวดูนะตอนนี้

แอบอยู่จนเรามองไม่เห็นแล้วสักพักพลึบไปแล้ว

คนเห็นไหมคนนึงน่ะอยู่หลังรถนะคะหลังรถเก๋งขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
อ้าวก็อีกคนนึงมาหยิบไปหยิบเจ้าพวกไม้ด่างบอนสี
แล้วคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็จอดรออยู่ไง
พอเพื่อนมาปั๊บปุ๊บ ขึ้นมอไซค์ออกไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่หน้าบ้านตรงริมถนนสะพานยาว
อยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ

จะยกต้นไม้ต้นนี้ลงมาไว้ตรงนี้เอง
ช้ำสิคุณคือเขาคิดว่าไงรู้ไหม

พวกต้นอื่นมันก็ใบก็ร่วงไปหมดแล้ว
แต่ต้นนี้มันงามดูสิใบดีดี
เอามาตั้งไว้ตรงนี้ค่ะไม่ทันข้ามคืนเลย
เกือบเกือบสี่ทุ่มเนี่ยเนี่ยสองคนนี้มาเลยแล้วก็มาขโมยไป
แล้วเขาบอกด้วยนะช่วยถ้าเกิดเอาไปแล้ว
ช่วยเลี้ยงให้ดีนะให้มันโตต่อไปนะ
ถามเจ้าของว่าเสียใจไหมเขาบอกโอ๊ยก็ใจหายสิ
พอเห็นกล้องวงจรปิดน่ะแล้วก็รู้ว่ามีคนขโมยไปแบบนี้
เราก็เลยถามว่าเอ๊ะเนี่ยต้นนี้ค่ะมันยังไง
ให้อธิบายความพิเศษหน่อยเขาบอกว่านี่คือต้นแม่พันธุ์
เอาหัวบอลมาขยายเป็นต้นบอลเล็ก
ราคาก็อยู่ที่ประมาณสี่ห้าพันอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ไปแล้วแต่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เพิ่งย้ายที่นะจากชั้นบนลงมาชั้นล่างนะฮะ